ติดตามข่าวกันต่อช่วงนี้เป็นช่วงของสายตรวจโซเชียลนะครับ
มีหลายคลิปหลายเหตุการณ์ในโลกโซเชียลมาให้ชมกันมากมายทีเดียว
ใช่ค่ะก็เอามาดูคลิปแรกกันก่อนเลยนะครับ
เป็นคลิปที่เขาบอกว่าเกิดขึ้นในซอยที่จังหวัดปราจีนบุรี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าขับรถสวนกันในซอยไม่ได้
เพราะว่าซอยมันแคบซอยต่างจังหวัดนี้แคบนะคะ
พอแคบแล้วก็สวนกันไม่ได้แล้วก็เกิดการโมโหกันเกิดขึ้น
ที่ทำไมคุณไม่หลบและทำไมผมจะต้องหลบ
เกิดการเกิดการโต้เถียงกันเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าไม่ได้โตเถียงกันธรรมดา
นี่ค่ะลงมาจากรถมือซ้ายมือซ้ายถือปืนมาด้วย
แล้วมือขวาก็พยายามจะทำร้ายเขาด้วย
ใช่ค่ะโดนไปสามทีค่ะตบคู่กรณีไปสามทีด้วยกันนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
และผู้เสียหายเขาก็ถ่ายคลิปไว้ได้ด้วยแบบนี้นะคะ
ก็คือผู้เสียหายก็คือนายวัชรชัยเขาไปตัดสัญญาณเคเบิ้ล
อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะก็คืออยู่ในซอยสอเทคนิคอำเภอเมืองปราจีนบุรี
พอตัดพอทำงานเสร็จแล้วตัดสัญญาณเคเบิ้ลทีวีเสร็จ
แล้วก็ขับรถกระบะออกมาจากในซอย
โดยมีนายพงพรเป็นคนขับเข้ามาอย่างรวดเร็ว

แล้วก็มาจอดขวางหน้ารถของตัวเอง
จากนั้นลงไปเจรจากันทั้งสองคน
ปรากฏว่านายพงพรลงมาจากรถไม่ได้ลงมามือเปล่าค่ะ
มือซ้ายถือปืนมาด้วยเป็นปืนขนาดเก้ามมนะคะ
แล้วก็ใช้มือขวาตบที่ใบหน้าของนายวัชรชัย
ผู้เสียหายถึงสามครั้ง
แล้วก็พูดด่าทอด้วยเนี่ยค่ะผู้เสียหายคือนายวัชรชัย
อารมณ์ฉุนเฉียวมากเลยไม่รู้ไปโกรธอะไรมานะฮะ
ถนนมันแคบนี่แหละโมโหเขาบอกแบบนี้นะคะ
และช่วงเกิดเหตุก็จะมีประชาชนพยายามเข้ามาห้ามปรามทั้งสองคน
แต่ว่าก็นี่แหละค่ะเหตุก็ค่อนข้างบานปลายนะคะ
ไปฟังเสียงผู้เสีย หายก็คือคุณวัชรชัย ไม่มีอะไร ครับพี่
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังอีกครั้งค่ะ
ผมจะเสร็จงานผมผมจะสอยรถออกไปแล้ว

ทีนี้เขาเข้าพอเห็นพอหันไปทีข้างหน้าแล้ว
เพราะเราเข้าใจว่าตรงนั้นมันซอยแคบอยู่แล้ว
แต่ว่าก็เกิด ก็เกิดการท้าทายกันก็คือเขาก็บอกว่ามีปัญหาเหรอ มึงเก๋งเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยว เราเราก็บอกว่าเออผมไม่มีอะไรแค่ผมถอยรถเฉย
ผมก็เลยให้น้องเขาลงไปแบบเออไปขอโทษนั่นแหละว่าเออเผื่อเราผิดอะไร เผื่อจะไปขวางเขาเขารีบไปอะไรหรือเปล่า
เราก็ไม่เข้าใจไงแต่นี่พอน้องก็ลงไปจะขอโทษเขาก็ไม่คุยไม่ฟัง
ก็อย่างนั้นแหละครับก็คือเขาก็ คว้าปืนดิ่งออกมาหาเลย
ผู้เสียหายเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
ก็คือถูกตบที่หน้านี้สามครั้งก็เลยเข้าพบพนักงานสอบสวนที่สภเมืองปราจีนบุรี
เพื่อแจ้งความนะคะแล้วก็นำภาพนำภาพนำคลิปที่ถ่ายไว้ได้เนี่ยไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก
มีคนเข้ามาดูดูไม่พอแชร์ต่อไปอีกแล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ผู้กำกับการสพเมืองปราจีนบุรีพอได้รับแจ้งความก็ให้ชุดสืบสวนออกติดตามตัวค่ะ
สำหรับผู้ต้องหารายนี้นะคะไปที่บ้านพักก่อนไปพบญาติแต่ว่าเจ้าตัวนี้ไม่อยู่นะคะ
จากนั้นก็เลยประสานบอกว่าบอกญาติให้เข้ามามอบตัวหน่อยเจ้าตัวก็ยอมนะ
ไปตรวจค้นที่บ้านต่อไปพบปืนที่อยู่ในคลิปก็คือปืนขนาดเก้าม

จากการสอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่าก่อเหตุไป

รับผิดว่าตัวเองเป็นคนที่ปรากฏในคลิปจริง
ตำรวจเลยแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ
และข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืน
พร้อมความผิดมีสัญญาณไฟฉุกเฉิน
โดยมิได้รับอนุญาตเพื่อส่งดำเนินคดีต่อไป
เพราะว่ารถคันที่เขาเดินลงมาติดไว้ว่าเป็นกู้ภัย
แต่ว่าไม่ใช่รถที่ได้รับอนุญาตโดยตรง

คือจริงแล้วการขับรถสวนกันใจเย็นก็ไปได้นะ
ได้แต่ผู้เสียหายเขาบอกว่าขับมาเร็วมาก
แล้วก็ลงไปขอโทษแล้วแต่ว่าก็เกิดเรื่องขึ้นนะคะ